นะครับวันนี้มีเรื่องราวของศิลปินท่านหนึ่งครับ
ถ่ายทอดให้กับเยาวชนในจังหวัดกระบี่
แต่ว่าจะเป็นความรู้ด้านไหนติดตามกันเลยครับ

ให้กับเยาวชนของจังหวัดกระบี่ครับ

วิชาศิลปะเนี่ยทุกคนต้องมีอยู่ในตัว
จึงเห็นว่าการสอนศิลปะที่ให้กับคนอื่นมันมีประโยชน์
อยากจะได้ให้ทุกคนมีความรู้เหมือนกับผม
ด้วยการที่เอาวิชาศิลปะที่มีอยู่ในตัวผมเนี่ยครับไปสอนเด็ก

เด็กที่มาที่นี่ไม่ต้องเอาอะไรมาทั้งสิ้น
นะครับให้มาแต่ตัวกับหัวใจ เท่านั้น ด้วย ค่ะ

ก็คือว่าโรงเรียนที่ขาดโอกาส

ปัญหาการแข่งขันทางด้านศิลปะเป็นเรื่องใหญ่ เออ

เด็กมันทำอะไรก็ได้ที่เขามีความสุข
เพราะว่าอาการมีความสุขเนี่ยคนเราเนี่ย
มันจะจินตนาการได้ทุกเรื่องทุกอย่าง
เขาก็พอใจที่จะทำ

ผมเห็นว่าเด็กก็เกิดประโยชน์

คุณค่าตรงนี้ของเด็กมันจึงเกิด

ให้เด็กกระบี่เนี่ยรู้จักคำว่าศิลปะ
ที่แท้จริงว่ามันคืออะไร

ที่ไปเห็นเด็กทำได้นะครับ

ตรงนี้ครับจึงเป็นความชื่นใจของผม
ที่ทำให้เด็กทุกคนในจังหวัดกระบี่